มาพร้อมกับต้มอึ่งวันนี้นะคะตอนนี้น้ำพร้อมแล้ว
เครื่องต้มยำก็พร้อมแล้วรอแต่อึ่งค่ะ
เขาบอกว่าจะต้องนั่งรอแถวข้างโอ่งแล้วอึ่งเขาจะออกมา
เอาเดี๋ยวดิฉันรอพักหนึ่งนะคะแต่ช่วงนี้อึ่งเขาน่าจะออกมาแน่นอน
เพราะหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
ฝนลดลงแล้วแต่ดันไปกองอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ
หนึ่งถึงสองวันนี้ภาคใต้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าจะเป็นฝนที่ตกหนัก
ตกแรงตกนานระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
เนี่ยจะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเนี้ยค่ะตีห้าสี่สิบห้า
ภาคใต้มีเมฆก่อตัวขึ้นมาแล้วนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆ
นั่นคือจุดที่อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักตกแรงด้วยวันนี้ตกแช่ตลอดทั้งวันแหละค่ะฝน
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนณช่วงเวลานี้ค่ะจะเห็นว่าลมหนาวค่ะ
จากประเทศจีนพัดปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยย้อยเข้าที่ภาคอีสานก่อนเลย
ภาคอีสานเช้านี้นะ อากาศจะเย็นๆค่ะ เห็นเพื่อนโพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันบอกว่า ยี่สิบสาม องศา
พื้นที่ไหนอากาศเท่าไหร่ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะ
และลมหนาวที่เขาพัดเข้ามาเนี่ยเขาดันฝนให้ต่ำลงมา
จากสัปดาห์ที่แล้วฝนตกทับภาคเหนือภาคอีสาน
เขาดันให้ต่ำลงมาแล้วมาเจอกับอะไรมาเจอกับตัวแอลนี่ค่ะ
ยอมความร้อนตรงนี้ กลายเป็นฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
นี่แหละค่ะคือปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
วันนี้ภาคใต้ค่ะฝนจะตกหนักแล้วก็ตกนาน

นี่คือภาพจำลองที่คาดเป็นการคาดการณ์ว่าฝนจะเกิดนะคะ
เกิดภาคใต้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แล้วก็จะลากยาวไปจนถึงช่วงเย็น
ชาวภาคใต้เตรียมรับมือกันหน่อยนะคะส่วนใครไปเที่ยว
อาจจะต้องผิดหวังสักนิดนึงนะคะ
ไปเที่ยวเกาะแก่งต่างอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
โดยเฉพาะนี่ค่ะนี่คือจุดที่อาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
อาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้นะคะ
ระมัดระวังค่ะ หลังจากที่มันเกิดฝนแบบนี้
ก็จะเห็นว่าฝั่งอันดามัน
จุดที่มีฝนเนี่ยก็คลื่นประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
แต่จุดที่น่าสนใจคือตรงนู้นค่ะ
เพชรชบุรี ประจวบคีรีขันธ์
เน้นที่พื้นที่อำเภอหัวหินอำเภอบางสะพานน้อย
คลื่นสูงนะประมาณสองเมตรได้เลยนะคะ
และจุดไหนยิ่งมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ฝนตกลงมาหลายวันอุณหภูมิไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
ฟ้าโปร่งนะเอาจะเน้นเฉพาะตอนบนของประเทศนะ
ฟ้าโปร่งและแถมอากาศเย็นขึ้นด้วย
หลายคนบอกว่าสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น
กรุงเทพก็เย็นเช่นเดียวกัน
แต่สัปดาห์ที่แล้วอะ
เชียงใหม่ฝนตก ตกถึงขั้นน้ำป่ามาเลยค่ะ
สีแดงแบบเนี้ยอุ้ยน่ากลัวจังเลย นี่คือน้ำตกแม่กลางเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
น้ำป่าสีแดงเข้มมาเลยค่ะและพัด เอาร้านค้าเอาแพอาหารที่เขาจัดไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
เขาบอกมันมาแรงมากจนถึงขั้นหายวับไปกับตาเลยเหลือแค่เต็นท์คลุมร้านค้า
ว้ายโอ้ยไม่เหลืออะไรเลยและช่วงนี้นะคะแม้ฝนมันจะลดลงแล้วเนี่ย
ต้องระวังต่อเนื่องนะแล้วถ้าช่วงไหนไม่มีฝนอย่าลืมนะ
อย่าลืมเข้าไปสำรวจความเสียหายด้วยส่วนที่บึงกาฬค่ะ
สภาพอากาศแปรปรวนมากจู่จู่ลมหนาวก็มา
เพราะบึงการนี่เป็นภาคอีสานตอนบนเป็นจุดที่รับอากาศหนาวจุดแรกเลยของประเทศไทย
มาค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ผู้ป่วยเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะผู้สูงอายุปรับตัวไม่ค่อยทันไงคะ
ช่วงนี้ลูกหลานช่วยกันดูแลสุขภาพผู้สูงอายุด้วยเด้ออย่าลืมเด้อเอาภาคอีสานค่ะ
แต่ว่าจะลมหนาวก็เกิดขึ้นไม่นานหรอกค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีขึ้น